คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์

ทำให้ทุกคนสามารถเป็นสื่อได้

ได้มีการดำเนินการโครงการสำคัญ

และการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์

การสอนสดใหม่จากครูไทยทั่วประเทศ
คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์